คุณผู้ชมครับไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับ

เพราะมันช่วงหน้าหนาวลมมันโกรก
แล้วผมจะพาไปรู้จักกับว่าวดุ้ย

ชื่อมันแปลกแล้วมันมีที่มาที่ไปอย่างไร

ทุ่งโล่งน้องสิทธิ์หมู่บ้านดาวเรืองตำบลพระพลา

ที่นั่นเขาจัดประเพณีแข่งขันฟังเสียงอูด

จัดเป็นปีที่สิบสามแล้วน้องใบตอง

เป็นการช่วยกันลนรงค์ไม่ดื่มเหล้าอย่างนี้

เรื่องนี้นะครับนายทงชัยอตันทีผู้ก่อตั้งชมรม
ว่าวดุยจันทบุรีก็เล่าว่า

ลักษณะของมันจะคล้ายกับว่าวจุลา
แต่ว่ามันมีต่างกันอยู่ตรงที่ว่าวดุยส่วนหัวเนี่ย
เกิดจากภูมิปัญญาของปราชชาวบ้าน
ที่ได้ผูกคันหรือว่าอูด
ที่ทำมาจากไม้ไผ่ดัดโค้ง
ผูกเชือกที่ปลายทั้งสองข้าง
คล้ายกับคันธนูคุณผู้ชมครับ

แล้วก็ติดแผ่นหวายบางเอาไว้
ทำให้เกิดเสียงดังดุ้ย
เสียงมันจะเป็นไงนะ

วิ่งว่าวครับดึงว่าวขึ้น
ส่วนหางของมันก็น่าสนใจน้องใบตอง
ส่วนหางเขาบอกว่าจะใช้ใบที่เป็นผ้าหรือว่ากระดาษเนี่ย
ต่อกันเป็นหางยาวสองข้าง
ซึ่งทำให้การเคลื่อนตัวของว่าวเชื่องช้าลงแต่ว่าสง่างาม
โดยจะเล่นในช่วงฤดูหนาวซึ่งเป็นหน้าลมของทุกปี
การเล่นแต่ละท้องถิ่นก็จะมีเทคนิคที่ต่างกันออกไปนะครับคุณผู้ชมครับ
การเล่นว่าวดุยจะมีการเปรียบเทียบว่าเสียงเนี่ยมันจะเป็นอย่างไร
ก็จะแบ่งเป็นเสียงไพร้อเสียงดังกังวานและเสียงดังนาน
ดูแต่ภาพอย่างนี้อาจจะงงนึกไม่ออกเสียงมันเป็นยังไง

มีเสียงให้ได้ฟังเอาไปลองฟังเสียงของว่าวดุ้ยว่าเป็นอย่างไรครับ

เออนึกว่าเสียงหวอ

เคยฟังแล้ว รู้สึกไม่ค่อยรู้สึกไม่ค่อยดี
แล้วก็เขาก็จัดแข่งกันแบบนี้มานานแล้ว
เสียงของเจ้าว่าวดุยมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละ

แต่ก็แปลกดีเหมือนกันนะคะเพิ่งเคยเห็นนะว่าว่าวดุ้ยเขาจะมีเสียงออกมาแบบนี้นะ